เอาอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนยังรอความชัดเจนอยู่เหมือนกัน
สำหรับหนุ่มใหญ่ที่หายตัวไปในเทือกเขานางนอนนครศรีธรรมราช
หลายวันนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธห้าวันแล้วอะ
ห้าวันแล้วยังไม่เจอตัวเลยนะคะคือเหตุการณ์เริ่มขึ้นกลางดึกคืน
วันเสาร์ที่สิบสามเมษายนค่ะนายสุกเกษมสอนเท่าวัยสี่สิบหกปีเนี่ย
หายตัวไปในเทือกเขานางนอนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่ออกไปเก็บรังพึ่งกับลูกเขยแล้วก็เพื่อนบ้าน
ห้าวันผ่านไปใช้ทั้งกำลังคนใช้ทั้งกำลังความเชื่อ
ใช้ทั้งการเข้าทรงยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ
เมื่อวานนี้นางลำไยสอนเท่าภรรยาของนายสุกเกษม
แล้วก็นางนรไทยอันทาเกตลูกสาวเนี่ย
มนต์พระสงฆ์จากสำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่หน้าในตำบลกรุงหยัน
พร้อมกับพระลูกวัดอีกสองรูปมาทำพิธีปัดเป่าให้เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าแม่นางนอนเนี่ยช่วยเปิดทางให้พบเจอตัวสามีหน่อย
ก็ขึ้นไปทำพิธีที่จุดที่นายสุกเกษมหายตัวไป
สูงจากที่รับถึงข้างบนประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะ
ขณะเดียวกันญาติญาติก็ไปเชิญพรามจากพัทธลุง
แล้วก็หมอบ้านที่มีชื่อเสียงด้านศัยศาสตร์มากันหมดเลยนะคะ
เอามานั่งทางในเรียกว่าช่วยกันทุกวิถีทางจริง
บรรยากาศบริเวณเทือกเขานางนอนเนี่ย
คนที่รู้ข่าวเรื่องนี้ก็พากันมามุงดูการค้นหาของเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ
สอบถามข้อมูลให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติ
มีจิตอาสาหลายคนนะคะเป็นนามเป็นผู้ใจบุญในนามสามพี่น้องลานเทปาม
อำเภอทุ่งใหญ่ก็นำข้าวปลาอาหารข้าวหอมหมูแดงข้าวขาหมู
ข้าวมันไก่ไข่ต้มแกงคั่วกลิ้งไก่แล้วก็น้ำดื่มสปอนเซอร์
ผ้าเย็นกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้มากันเพียบเลยเอามาให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่
ที่เขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืนในการค้นหาตัวนายสุกเกษม
ทุกคนบอกว่าอยากที่จะให้เจอตัวนายสุกเกษมในเร็ววันนี้
แล้ววันนี้จะมีทหารเข้าร่วมค้นหาแบบหน้ากระดานในพื้นที่ด้วย
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะก็ขอให้เจอตัวโดยเร็วด้วยค่ะ